คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะมีดราม่ารถขยะนะครับรถขยะเนี่ยเก็บแต่ถุงตราเทศบาล
ถ้าอยากให้เขาเก็บขยะคุณซื้อถุงสิครับ ถุงละสิบบาทแบบนี้
คุณซื้อถุงของเทศบาลสิครับคุณผู้ชมฮะ
ที่นครศรีธรรมราชครับเทศบาลขายถุงขยะถุงดำแบบที่น้องน้ำแข็งบอกสิบบาทสิบบาท
แล้วก็ถ้าบ้านไหนใช้ถุงเทศบาลเก็บบ้านนั้นแล้วบ้านอื่นนะบ้านอื่นถ้าไม่ใช้อะไม่เก็บ
ครับดราม่าสิฮะดราม่าหลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ข้อความระบุว่า
ขยะถึงจะใส่ถุงดำเรียบร้อยแต่รถเทศบาลไม่เก็บให้นะครับ
เขาบอกต้องซื้อถุงที่มีตราเทศบาลเท่านั้นถุงละสิบบาทราคาดีมากเลยครับ
สุดยอดกู๊ดไอเดียเลยขอให้คุณรวยกับการขายถุงดำนะครับ
ประชดแหละดูออกอ่าติดแฮชแท็กเทศบาลเมืองปากพูน ค่ะ
แฮสแท็กอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็ลงภาพถุงขยะนะครับ
แล้วก็มีคนแสดงความเห็นเพียบเลยเอาคนนครตัวเมือง
แสดงความคิดเห็นหน่อยมันเป็นอย่างนี้จริงไหมเทศบาลเมืองปากภูน
สอบถามนายมงคลศรีศุกร์อายุสี่สิบสี่ปีนะครับเล่าบอกว่า
นโยบายนี้มันเริ่มมาตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมแล้วนะครับ
มีการขายถุงดำเก็บขยะของเทศบาลเมืองปากภูน
ละสิบบาทสิบบาทสี่ใบก็สี่สิบนะนะครับ

คือเขาก็ยอมรับได้นะแต่ความจริงแล้วเนี่ยขยะที่ร้านของเขามีเยอะเลยอะ
หากใส่ถุงดำของเทศบาลมันไม่พอเนี่ยขอใช้ถุงอื่นด้วยได้ไหม
แต่ปรากฏว่าเมื่อเขาใช้ถุงดำโอ้โหที่ไม่มีตาเทศบาล
รถเก็บขยะมาครับแต่ไม่เก็บ
ไม่เก็บเขาก็เห็นว่าโอ้โหอย่างนี้มันเกินไปไหมอะนะ
ปรากฏว่าหลังจากที่เขาโพสต์ออกไปครับ
รถของ รถขยะของเทศบาลก็มาเก็บขยะที่เหลือไปจนหมด
แล้วก็เรียกร้องให้เทศบาลทำแบบนี้ต่อไปเถอะนะครับ
เรื่องนี้ก็ถึงนายธนาวุฒิถาวรพราม
นายกเทศมนตรีเมืองปากภูนชี้แจงบอกว่า

คือความจริงแล้วเทศบาลไม่ได้ขายถุงดำ

แต่เป็นการแจกถุงดำให้ฟรีครั้งละ

ใบ ค่ะ จ่ายสี่สิบจ่ายสี่สิบได้ถุงดำสี่ใบ
ส่วนเงินสี่สิบนั้นนั้นหรือ

เป็นค่าเก็บขยะรายเดือนของเทศบาล

แล้วท่านไม่อธิบายต่อแล้วที่เขาไม่เก็บไอ้ถุงที่มันไม่มี ตา เทศบาลเออ นั่นสิ
หลังจากที่เป็นข่าวมาเขาเก็บให้หมดแล้วพี่เบิร์ต

เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็บอกว่าเออเข้าใจกันผิด